พาคุณขวัญและคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจไปจับกลุ่มตัวผู้ชายคนหนึ่ง
เขารับจ้างผลิตดัดแปลงปืน
ฮะปืนแบล็งกันปืนปากกาขายแบบผิดกฎหมาย
แล้วหลายเหตุการณ์ที่เป็นข่าวดังก่อนหน้านี้
ไม่รู้ว่าเป็นลูกค้าที่ซื้อมาจากผู้ชายคนนี้
ที่ผลิตปืนเถื่อนขายหรือเปล่า
ไปดูนาทีพยายามจะบุกรวบตัวผู้ชายคนนี้กันหน่อยฮะ
เป็นภาพนาทีที่ตำรวจกองบังคับ
การสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทาง เทคโนโลยีสอง พี่ผมรบกวน
นำกำลังพร้อมกับหมายค้นศาลจังหวัดพิจิตร

อยู่ในพื้นที่ตำบลเขาทรายอำเภอทับคล้อครับ
ทีนี้ผู้ชายที่ไหวตัวทัน

หนีตำรวจพร้อมกับของกลางเป็นปืนปากกา

เครื่องกระสุนขนาดจุดสามแปดหกลูก
ถือออกมาเพื่อต้องการจะโยนทิ้ง
แต่สุดท้ายถูกตำรวจรวบตัวได้นะฮะ
ชายคนดังกล่าวชื่อว่านายปริญญา
อายุเพียง ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นครับ
จากปืนปากกาที่เจ้าตัวถืออยู่แล้ว
บริเวณหลังบ้านไปตรวจเจอปืนแบล็งกัน

รวมทั้งหมด สี่สิบสาม รายการครับ

ไปเจอยาบ้าใส่ไว้ในถุงซิป

ของกลางที่ตรวจเจอแล้วก็ยึดเอาไว้ได้ นายปริญญาเนี่ย
ยอมรับว่าเป็นคนผลิตอาวุธปืนดัดแปลงอาวุธปืนจริงๆทำ
มานานสองปีกว่าแล้วครับขายผ่านทางออนไลน์ปืนปากกาขาย
กระบอกละ พันสองร้อย ถึง พันห้าร้อย ขายได้เฉลี่ยเดือนละประมาณ สี่
ออนไลน์ ส่วนปืนแบล็งกันดัดแปลง
แล้วก็จะส่งของผ่านทางพัสดุบริษัทขนส่งเอกชน

สถานที่ตกลงกันได้ที่ไหนก็ไปรับกันตรงนั้น
เงินที่ได้เอามาซื้อรถบิ๊กไบท์สองคันแล้วนะครับ

ทำประกอบซ่อมแซมเปลี่ยนลักษณะสั่งนำเข้า
มีหรือจำหน่ายซึ่งอาวุธปืนหรือเครื่องกระสุนสำหรับการค้า

และนอกจากนี้แจ้งข้อหาความผิดตามพรบยาเสพติดด้วยครับ
เพราะว่าไปเจอยาบ้าซ่อนเอาไว้อยู่นะฮะ
และจะมีการขยายผลไปถึงกลุ่มพ่อค้า

เพื่อนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยครับ